ในอดีตที่ผ่านมามีนักมวยหลายคนนะคะ
มีโอกาสเคยได้เข้าเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
และชาติชายเชี่ยวน้อยก็เป็นหนึ่งในนักมวย
ที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท

ท่านก็แบบได้เข้าเฝ้าครั้งแรกเลยนะ
อันนั้นน่ะแล้วก็ท่านก็แบบว่า
ก็ให้พรก็ถามว่าร่างกายเราสมบูรณ์ดีไหมอะไรไหม
นะแล้วก็ก็ได้เข้า
คนไทยผิดหวังนะอะไรอย่างเงี้ย

นี่ก็เลยจะมีกำลังใจมากที่จะชก

นี่เป็นเพียงข้อความบางช่วงบางตอน
เมื่อครั้งอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่
เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งถูกถ่ายทอดมาจากพันรยา
เพราะชาติชายเชี่ยวน้อยป่วยเป็นโรคพากินสัน
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองและพูดจาได้
เพียงแต่กระพริบตาเพื่อเป็นการตอบสนอง
ชาติชายถูกขนานนามว่าเป็นนักชกของพระราชา
เพราะได้เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทมากที่สุดถึงแปดครั้ง
ทั้งก่อนและหลังการแข่งขันไฟล์สำคัญดังนี้
ชนะน็อกยก เก้า วอเตอร์แม็กโกแวน

ชนะน็อกยกสามพันทิพย์แก้วสุริยะ
ชนะคะแนนเบอร์นาเบวิลลาแคมโป

ชนะคะแนนแอฟเฟรน ทอเรส
แพ้น็อกยกสอง เออร์บิโต ซาลาวาเรีย
ชนะน็อกยกห้า ฟริตเซอร์เวท
นอกจากหกไฟล์ที่ชาติชายได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเกียรติแก่วงตระกูล
คือในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานชื่อให้กับลูกสาว
ว่าอนุตตรา แปลว่าดียิ่ง
ก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ ชกกับอาราคานเทเลสอะค่ะ
แล้วก็พอดีคืนนั้นก็ คลอดพี่บี
แล้วก็พอตอนจะวันหรือสองวันเนี่ยก็ไปก็ได้เข้าเฝ้า

ก็บอกก็นี่ก็ถือว่าใช่แบบว่าได้ลูกสาว
และและอยากได้อะไรบ้าง เธออยากได้อะไรบ้าง
นี่ก็เลยทูลขอเลยว่าขอพระราชทานชื่อลูก
กับขอพระสมเด็จจิตรลดา สองอย่าง

แล้วท่านก็จะจะถามวันเดือนปีของลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ตั้งชื่อมาให้
นอกจากนั้นชาติชายยังได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
เป็นการส่วนพระองค์อีกถึงสองครั้ง
และทรงทราบว่าแชมเปี้ยนโลกชาวไทยผู้นี้
ชื่นชอบในเสียงเพลงและร้องเพลงได้ภัยร้อ
จึงทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้ชาติชายร้องเพลงฟ้าคลุ้มฝน
โดยในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเครื่องดนตรีแซ็กโซโฟนด้วยพระองค์เอง
ทั้งหมดคือเรื่องราวของชาติชายเชี่ยวน้อยนักชกของพระราชา
ผู้ที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบ่อยที่สุดใกล้ชิดที่สุด
ถึงแม้ปัจจุบันชาติชายจะป่วยแต่ก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ข่าวไทยรัฐทีวี